ผู้สมัครสอสอเขตสายไหมพักเพื่อไทยร้องเรียนกรกตนั่นแหละ
ให้ตรวจสอบหน่อยทำไมเกิดความผิดพลาดสลับรูปผู้สมัครที่กรุงลอนดอนครับ
ขณะที่บรรยากาศการหาเสียงของพักการเมืองเข้มข้นนะครับ
คุณช่อพนิกาผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลไปปะทะคารมกับคุณลุงในตลาดครับ
คุณช่อพันนิกาวานิชนะครับผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล
ลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครสอสอนครราชศรีมานะครับ
ที่ตลาดเซฟวันเป็นตลาดใหญ่นะครับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนเนี่ย
เขามาซื้อของขอถ่ายรูปกันคึกคัก
ขณะที่คุณช่อและทีมหาเสียงเดินอยู่ในตลาด
มีคุณลุงเสื้อสีดำคนหนึ่งเดินเข้ามาสอบถามคุณช่อ
ถึงกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งคุณช่อยืนยันว่า
พรรคก้าวไกลมีนโยบายแก้ไขมาตรา
ไม่ให้ถูกนำมาใช้ละเมิดเสรีภาพของประชาชน
หรือถูกใช้เป็นเครื่องมือกันแกล้งกันทางการเมือง
ไม่ได้จะยกเลิกแต่เรื่องที่ดูเหมือนจะไม่จบง่าย
คือทั้งคู่เถียงกันนะครับถึงโน่นนะครับ
ประวัติศาสตร์ในอดีตสุดท้ายวงแตกครับ
เมื่อคุณลุงเสื้อสีดำไล่ให้คุณช่อไปดูข่าวช่องหนึ่งนะครับ
ทำให้การเถียงกันต้องจบลงทันที
แล้วก็มีเสียงโหร้องของคนในบริเวณดังกล่าวครับ

ทำให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ

โดยรูปของคุณเอกภาพหงษกุลผู้สมัครสอสอเบอร์หนึ่งพักเพื่อไทย
ไปอยู่ทางขวาซึ่งเป็นเบอร์สอง
ส่วนรูปของเบอร์สองว่าที่ร้อยตรีเทวินพิมพันธ์จากอนาคตไทยนะครับ

ทำให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่กรุงลอนดอน
กังวลเรื่องการลงคะแนนที่อาจจะผิดพลาดหรือสับสนได้ครับ
ต่อมาสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนนะครับ
ส่งอีเมลแจ้งระบุว่า
กกตแก้ไขภาพผู้สมัครสสกทมเขตสิบเอ็ด
ให้เป็นปัจจุบันตรงตามข้อมูลแล้ว
แต่เรื่องนี้คุณเอกภาพหงษกุล
ผู้สมัครสอสอเขตสายไหมไปกับคุณปวีนาหงสกุล
ผู้อำนวยการเลือกตั้งเขตสายใหม่พรรคเพื่อไทยครับ
ไปยื่นหนังสือถึงประธานกรกตเลย
บอกให้ตรวจสอบความผิดพลาดที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดจากอะไร
เป็นเรื่องใหญ่นะนะครับทางผู้สมัครเขาบอก
แล้วก็ขอบคุณกรกตที่ได้รีบแก้ไข
และส่งกลับไปยังกรุงลอนดอนอย่างถูกต้องแล้ว
นายสำรานตันพาณิชย์ครับ
ภูมิในการสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งสำนักงานกรกต.
ในฐานะที่ท่านกำกับดูแลการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า
กรณีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้จัดส่งเอกสารฉบับที่แก้ไข
ไปยังหน่วยเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่เกิดปัญหาเรียบร้อยแล้ว
และยืนยันว่าไม่ได้ผิดในขั้นตอนของเขตเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด กรุงเทพเขตสายไหม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับไม่เกี่ยวกับการหาเสียงโดยตรง
แต่เป็นการเกาะกระแสช่วงกำลังหาเสียงเลือกตั้งกับไอเดียขายเสื้อสุดเก๋
ของร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์ชื่อร้านเป่ายิ้งฉุบรับผลิตเสื้อเพื่อคุณ
กับการสกรีนชื่อพรรคลงบนเสื้อครับแต่ไม่ใช่ชื่อพรรคอย่างที่เราคิดกัน ค่ะ
เพราะชื่อเขาเด็ดกว่านั้นเช่น พักคำว่าแร้แพ้คำว่ารัก
พักนี้โสด พักที่จะล้อมพร้อมที่จะรัก พักผ่อนไม่เพียงพอบ้าง
หรือพักนี้ใจบางบ้างนะครับซึ่งเขาก็ทำโปสเตอร์คล้ายกับหาเสียงนั่นแหละ
มีตัวเลขราคาแทนหมายเลขพักพร้อมกับโปรโมชั่นลดแรงสุด
เฉพาะตอนนี้นะครับถึงสิบห้าขออภัยถึงสิบสี่พฤษภาคมวันเลือกตั้งเท่านั้นนะครับ
สงสัยเบิร์ตจะต้องเข้าไปดูบ้างแล้ว
เอาตัวไหนดีคะพักไหนดีคะพักสายตาแล้วกันค่ะ นะคะ
พักสายตาจริง ไปชมโฆษณากันแล้วก็เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าค่ะ น่าจะดี ฮะ